ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาลงไว้ในเพจเฟซบุ๊ก
บ่อวินปลวกแดงบอกว่าชายหญิงคู่นึงเนี่ยเขาเลิกกันแล้ว
ใบหย่ากันแล้วฝั่งของผู้หญิงอดีตภรรยา
ย้อนกลับมาเก็บของที่ห้องพักแล้วไปเจออดีตสามี
เกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
ไปหาคนนู้นไปหาคนนู้น
อืมสัน นาเอ้ย คือบ่โทรแจ้งตำรวจอีนางเอ้ย

เอาลงกู
อ่านี่ฮะถือม่งถือมีดด้วยนะครับ
ถีบรถจักรยานยนต์เขาล้มคว่ำไปสองรอบ

โอ้โหคุณก็ไปทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้ ใช่

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
คือที่เอามาโพสต์เอาไว้เนี่ยในเพจเฟซบุ๊ก
บ่อวินปลวกแดงข้อมูลเนี่ยบอกว่า

ผู้หญิงเป็นคนย้ายออกมาแล้ววันเกิดเหตุ

คือฝ่ายชายก็เนี่ยฮะออกมาเนี่ยพอจะขี่จักรยานยนต์กลับเนี่ย
ถีบจักรยานยนต์จนล้มแล้วก็มีการทำร้ายกัน
เอามีดเนี่ยเป็นมีดดาบเนี่ยเอามาขู่กันด้วย
ถ้าฟังจากเสียงเหมือนจะเป็นเรื่องของกุญแจห้อง
หรือว่าเรื่องทรัพย์สินต่างของทั้งคู่

มีชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยมาห้ามกันนั่นแหละนะ
เราก็พยายามจะสอบถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นะครับก็รู้แค่ว่าเป็นหอพักในพื้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะฮะ

เขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรมากกว่านี้
เพียงแต่ว่าตอนเกิดเหตุก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
เผื่อมีอะไรเนี่ยเผื่อตำรวจจะมาดำเนินการอะไรให้นี่นะฮะ
แต่ก็ทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้นะ นะคะใช่